เอาส่วนงานนี้ค่ะเขาบอกว่ากลองยาวไม่มา
คว้าอะไรได้แถวนี้แถวนี้มันมีอะไรอะกระมัง กระมัง
ไปเจอกะละมังกะละมังแทนกลองยาวได้
โอ้โห สุภัสรา ไม่ต้องมีดนตรีใช้ตีกาละมัง อะไรต่อ
โอ้โห ไม่ได้ร้องได้แค่นี้แต่ก็นี่ไงใช้ตีกะละมัง
เพราะกลองยาวมันไม่มีแล้วไม่ได้ตีคนเดียวด้วยนะ
ตีกันประมาณสองคนถามว่าดีไหมก็ดีพอเป็นจังหวะ
โอ้ก็เห็นว่าทุกวันนี้กระมังที่ใช้ตีเนี่ยยุบไปแล้วนะครับ
ต้องไปซื้อใหม่แล้วนะ ไม่มีอะไรจะซักผ้าแล้วนะคะ
อ๋อเอาก็ใช้แทนกันได้ใช้แทนกันได้ นิดนึงนิดนึง ใช่ไหม
บุญงานบวชมันก็ต้องลักษณะประมาณอย่างนี้แหละ ให้มีเสียงนิดนึงนะคะ